พาไปหาของกินอร่อยที่เพชรชบูรณ์
ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวอยากให้ไปลองร้านนี้
เพราะเขาตกแต่งออกมาแบบแหวกแนวมาก
ตกแต่งยังไงค่อยตามไปดูกัน

แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขายบนรถบัส

ถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องอยู่บนเรือ
แต่นี่คือร้านเข้าท่าเตี๋ยวเรือรถบัตรคุณ
เขาตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าหมู่สิบสี่ตำบลหนองไผ่

แต่เขาตกแต่งแบบโอ้เก๋ไก่มาก
ด้วยการนำเอารถบัตรเก่าทั้งคันนะคะมาดัดแปลงให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
เพื่อจะให้ลูกค้ามาสัมผัสประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่
นั่งรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มบนรถบัสคุณ

นางสาวสุพรรณีสร้อยวิเชียนอายุสามสิบสองปี
แม่ของเขาเนี่ยไปซื้อรถบัตรเก่ามา ครับ
แล้วก็ผุดไอเดียนำรถไปตกแต่งใหม่
ทำสีใหม่วาดลวดลายต่าง
ติดเครื่องปรับอากาศข้างในใหม่ด้วยนะคะ
ก็ทำเป็นที่นั่งสำหรับลูกค้าที่จะมาทานก๋วยเตี๋
ยวบอกเลยนะว่าพอรถบัตรคันนี้เข้ามา
สามารถเพิ่มยอดขายให้กับเขาได้เยอะขึ้นด้วย
คุณดูค่ะจุดเด่นของร้านนอกจากโดดเด่นในเรื่องของนี่รถตกแต่งอะไรต่าง
มาดูก๋วยเตี๋ยวของเขาบ้างดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเข้มข้นมาก
คือไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอย่างเดียวนะคุณ
ผัดกะเพราข้าวหมูแดงส้มตำก็มี
ส้มตำเมนูแบบแซ่บอย่างนี้ก็มีแล้วราคาขายเขาก็ไม่ได้แพง
เริ่มต้นที่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง
ใครอยากจะชิมก็สามารถแวะชิมกันได้ที่ร้านข้าวท่าเตี๋ยวเรือรถบัสจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เลยจ้า
บางคนส่งมาบอกว่าทานส้มตำบนรถบัตรก็ได้ ก็ได้

น่ากินน่าทานนะแล้วลักษณะนั่งอย่างนี้พออิ่มปุ๊บยังไงรู้ไหม

แล้วคุณดูดิความแบบเข้มข้นของเขาอะ